ก็คือคุณพิธาเข้ามา แปดนาฬิกาสี่สิบ นาทีนะครับ
ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะยังแวะทักทายนักข่าวอยู่
แม้บอกว่าเดี๋ยวต้องขึ้นประชุมนะครับ
แต่พอมาถึงประโยคเด็ดสำหรับเช้าวันนี้

ภาวะการเป็นผู้นำที่ดีก็คือ
ลุกได้ถอยก็เป็น
ใช่ค่ะเนี่ยคุณพิธาพูดประโยคนี้เนี่ย
ก็ถือว่ามันเป็นอีกหนึ่งประโยคที่นักข่าวเอง
ก็เอาไปถามต่อด้วยเรื่องของคะแนนเสียง
รวมไปถึงการลุกได้ถอยเป็นจะไปถึงนายกด้วยหรือเปล่า
คุณพิธาบอกนะคะย้อนคำพูดกันหน่อยบอกว่า
ภาวะผู้นำเนี่ยการส่งสัญญาณภาวะผู้นำที่ดี
คือการรุกได้ถอยเป็น รู้ว่าหลักการการเป็นพรรคอันดับหนึ่งต้องได้เสนอประธานสภา แต่ในขณะเดียวกันการรักษาเอกภาพเพื่อจะได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่าเป็นสิ่งสำคัญ แสดงให้เห็นว่าผู้
เมื่อเวลาลุกก็ต้องลุกให้สุด

และเอาเจตจำนงของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ก็น่าจะแสดงและส่งสัญญาณบางอย่าง

นี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณพิธาพูด
บอกด้วยนะคะว่าเมื่อนักข่าวถามว่า
การลุกได้ถอยเป็นมันรวมไปถึงตำแหน่งของรัฐมนตรีหรือไม่
คุณพิธาตอบว่าลุกได้ถอยเป็นขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะและบริบท
ข้อและข้อมูลต่างๆต้องดูเป็นเคสไป
คนที่เป็นผู้นำต้องตัดสินใจเป็น
บางครั้งถ้าคุณจะก้าวกระโดดให้ไกลคุณต้องถอยนิดนึง
ถ้าเกิดคุณไม่ยอมถอยคุณก็จะอยู่กับที่

เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์
แต่ต้องไม่ขัดกับหลักการและไม่ขัดกับสิ่งที่สัญญากับประชาชน
รวมถึงคุณค่าของพักและต้องไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังค่ะ

คราวนี้เราก็กลับมาเป็นสภา
ก็ผมผมคิดว่าการตัดสินใจของวันนี้ก็เรื่องของการ
รักษาทั้งเอกภาพแล้วก็มิตรภาพของทั้งแปดพรรค
ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็น เป้าหมายที่ที่ใหญ่กว่า
แล้วก็แสดงให้เห็นถึงความหนักแน่นแล้วก็ความคงเส้นคงวาของพรรคก้าวไกลที่
ที่เราเห็นว่าเรื่องของหลักการเนี่ยสำคัญกว่าบุคคล
ก็คิดว่าการการส่งสัญญาณว่าการเป็นภาวะผู้นำที่ดี
ลุกได้ถอยเป็น นะครับแล้วก็รู้ว่าหลักการในการนำเสนอการที่เป็นพรรคอันดับหนึ่ง
เสนอประธานสภาแต่ในขณะเดียวกันการรักษาเอกภาพ
เพื่อที่จะได้เป้าหมายที่ใหญ่กว่าก็เป็นสิ่งสำคัญ
ก็แสดงให้เห็นว่า ผู้นำคนนี้ก็เข้าใจว่าเมื่อเวลาลุกก็ต้องลุกให้สุด
เมื่อเวลาที่ถอยถ้าไม่เสียหลักการเราก็ได้ในสิ่งที่ที่เราต้องการ
ที่จะเห็นความก้าวหน้าของสภาแล้วก็เอาเจตจำนงของประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ย
ก็น่าจะแสดงส่งสัญญาณบางอย่างไปให้วุฒิสภาเห็น ค่ะส่วนในกรณีที่มี คำถามมาแบบนี้นะคะ ว่ามีการแสดงจุดยืน จากพรรครวม ไทยสร้างชาติ ว่า เรื่อง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะไม่โหวตสนับสนุนหรือ เปล่าเรื่องนี้ส่วนตัวเนี่ย คุณพิธา บอก แบบนี้นะ คะว่ายังไม่เห็นรายละเอียดเรื่องนี้นะแต่สิ่ง ที่เห็น คือพาด หัวข่าวของคุณธนกรนั่นแหละก็ เห็นคุณธนกก็ ผมผมคิด ว่าการตัดสินใจของ วันนี้ก็ เรื่องของการ รักษา ทั้ง เอกภาพแล้วก็มิตรภาพของ ทั้งแปดพรรค ก็เป็นสิ่งสำคัญ นะ ครับเป็น เป้าหมาย ที่ ที่ ใหญ่กว่า แล้วก็แ สดง ให้เห็น ถึง ความ หนักแน่นแล้วก็ ความคงเส้นคงวาของพรรคก้าวไกลที่ ที่เราเห็น ว่าเรื่องของ
หัวข่าวพูดเรื่องนี้ ทีนี้ก็เห็นพูดถึงว่าคุณธนกรเนี่ยยังมีการชื่นชมทางด้านของท่านอาจารย์วันนอร์ด้วย
ว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความเหมาะสม

ก็ย้ำว่าพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมีการพูดคุยกันตลอด
คำว่าลูกได้ถอยเป็นอย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ และบริบทค่ะก็ผมคิดว่าการตัดสินใจของ